เมื่อคืนนี้ครับทีมชาติไทยแพ้จีนไป หนึ่งต่อสอง ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ
ซึ่งชนะทิพย์สงกระสินนะครับก็บอกว่าเสียดายที่ทีมไม่ได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย
แต่ก็ภูมิใจนะครับที่มาได้ไกลถึงรอบนี้ครับ
แต่ผู้เล่นในทีมทุกคนต่างก็ภูมิใจที่พาทีมเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ครับ
อาจจะแบบ หลากหลายอารมณ์นะครับก็มันมี ความเศร้าแต่ว่า คือผมว่าพวกเราก็ภูมิใจนะ
ซึ่งกันและกันผมว่า ขอบคุณประสบการณ์ดีๆจากทัวร์นาเมนต์นี้ผมว่านักฟุตบอลทุกคนได้ประสบการณ์ที่ดี
และสัญญาว่าจะทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเองและช่วยทีมทำผลงานดีขึ้นในรายการต่อๆไป
ส่วนเพจช้างศึกนะครับได้เผยภาพหลังการแข่งขันนะครับในห้องแต่งตัวของทีมชาติไทย
ซึ่งทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เข้ามาปลอบใจและให้กำลังใจนักเตะทุกคน
สำหรับทีมชาติไทยก็จะกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา แปดนาฬิกาครับ
ส่วนจีนนะครับที่เอาชนะไทยได้ก็จะเข้าไปเจอกับอิหร่านในรอบ แปด ทีมสุดท้าย หลังจากที่อิหร่านเอาชนะโอมานได้ สอง
โดยในช่วงต้นเกมอิราณเกือบจะเสียประตูไปก่อนในช่วงต้นครึ่งแรกจากจุดโทษ
แต่ดีนะครับที่อาเมดอัลฮาฮิรีกัปตันทีมโอมาน ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูของอิหร่าน
ซึ่งเบื้องหลังการเซฟครั้งนี้นะครับมาจากการที่ซาดาอัชมุนนะครับ
ชี้ไปให้เพื่อนร่วมทีมนั้นพุ่งไปทางไหนนะครับก็ช่วยเดาทางให้ผู้รักษาประตูนะครับ
และอิราณก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปเจอกับจีนครับ